คือพูดถึงเรื่องของการสังเกตดีกว่าการสังเกตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะเราก็ต้องดูเอาง่ายๆเลยนะอย่างบางทีเราจะเดินเข้าประตูเราต้องดูก่อนนะว่าประตูเนี่ยเขาเขียนว่าอะไร เลื่อน ผลักดึงอะไร ก็ว่ากันไปไม่อย่างนั้นเปิดผิดเปิดถูกได้นะคะ อืมอืม
ใช่เออมัน ไม่มีตังค์ซื้อแล้วใช่ไหมเนี่ย

ดูเป็นป้ายผลไม้มาว่ามาด่าผมได้เลย
เออแล้วอย่างนี้เวลาเจอป้ายผัก

อ้าวก็ไปไปดึง

เอาเป็นว่าป้ายผักผลักไม่ใช่ผัก

เพราะว่าเรามีปัญหากันบ่อยมากเลยเรื่องป้ายป้ายต่างเนี่ยจริง
คือบางทีเราเห็นว่ามันเป็นป้ายผักหรือดึง

แล้วบางที่มันเปิดได้แค่ด้านเดียวจริง
มันก็จะกระแทกไงถ้าเราจะผลักแล้วเขาไม่ดึงมันก็ตึ้ง
ใช่ไหมบางทีเขาให้เลื่อนแล้วก็ดันอะไรอย่างนี้
มันก็มีวันก่อนที่ฉันไปโรงพยาบาลก็เลยไม่ได้หาหมอเลย

โอ้โหก็เลยต้องเลื่อนนัดออกไป
จะบ้าแล้วมันเป็นเลื่อนหมายถึงเลื่อนอย่างนี้

ก็นึกว่าหมอบอกเลื่อนไปก่อน
นี่ไงเราถึงขาดขาดอะไรรู้ไหม
ขาดอะไรคะ ขาดยาเราเลื่อนตลอดเลยอะ